ถามตรงๆร่วมกับ

พันธ์

ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้น

ก็วันนี้

ญาติกันทั้งนั้น แต่เขา

หนีกับผม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นหัวอะไรกันครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นหัวรายการ

ห้าสิบเก้า ข่าวอาจจะไม่ได้ดังมาก

เทียบกันในอดีตนะ อืมคุณแทนทองถ้าสมมติขอ

ถ้าเป็นเรื่องคดีผมก็ไม่ได้รู้อะไรลึกนะฮะในอดีตที่ผ่านมาเลย
ตั้งแต่เรื่อง รุ่นพ่อผมมีเรื่องกันนี่ผมก็ไม่ได้รู้อะไรลึก
แต่ตอนนี้มันกลายเป็นคนเข้าใจว่านี่จะเป็นรอบล่าสุดหรือเปล่า
เพราะว่าข่าวคนที่อยู่ในคู่ข่าวชื่อที่ประกบกันเนี่ยนะคะ
คือรุ่นหลานคือคุณแทนทองและคุณอานะคะ
ไม่ได้อยู่ในรุ่นชั้นเดียวกันนะคะคนละเจเนอเรชัน

นะ ครับ เอางี้ก่อน
เป็นความขัดแย้งหรือเปล่ามีความขัดแย้งมาก่อนหรือเปล่า
ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรมาก่อนครับตั้งแต่
คือจริงๆมันไม่ได้มีอะไรขัดแย้งกันมาตั้งแต่
ก่อนที่ทางคุณอานรุมลและคุณอาคนึงนิดจะกลับเข้ามาบริหารตลาด
เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหนถึงมีคดีตอนนี้คะ
เออเกิดขึ้นเมื่อต้นปีที่แล้ว
ต้นปี ห้าแปด เกิดอะไรขึ้นคะ? ครับ
ก็คือตอนแรกเนี่ยครับก่อนที่เราก่อนที่ทางคุณอานฤมลและคุณอาคนึงนิดจะกลับเข้ามาบริหารตลาดเนี่ย
ก็ต้องมีการซื้อหุ้นจากคุณปริญญามาก่อน คุณอาปริญญา
ครับแล้วตอนที่ซื้อในตอนนั้นเนี่ย
ผมคุณอานฤมลและคุณอาคนึงนิดเนี่ย
ได้คุยกันเอาไว้ว่าหุ้นส่วนของคุณพ่อผมเนี่ยประมาณเจ็ดแสน เจ็ดแสนกว่าหุ้นเนี่ย

คือผมให้คุณอานฤมลและคุณอาคนึงนี่เป็นตัวแทนไปซื้อหุ้นจากคุณอาปริญญา
ตอนที่มีข่าวเนี่ยนะคะที่คุณปริญญาขายหุ้น ให้กับคุณนฤมลกับคุณคนึงนิดเนี่ยไม่มีชื่อคุณนะ ครับ
ไม่มีครับ แต่ผมอยู่ตลอด

ผมไปศาลด้วยอยู่ตลอดร่วมทำอะไรทุกอย่างมาด้วยกัน

เอาแค่เอายกตัวอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่เราจะ

กู้เพื่อจะไปจ่ายให้คุณปริญญาครับซื้อซื้อหุ้น
คือตอนนั้นใช้เงินต้องไปกู้เงินมาเพื่อซื้อหุ้นจากคุณปริญญาแล้ว
ไม่มีใครใช้เงินสดครับ กู้ครับ
แล้วตอนที่ไปเซ็นกู้เงินร่วมกันเนี่ยมีชื่อคุณนรมนคุณคนึงนิดแล้วมีชื่อคุณแทนทองด้วยเหรอคะ

เอ๊ะทำไมเวลาข่าวออกมาเหมือนกับเราอาจจะเข้าใจได้ว่าเวลาซื้อเนี่ย มีชื่อสองท่านนะ อืมครับ
เพราะเหมือนกับคนเข้าใจว่าหลังจากนี้เนี่ยคนที่บริหารตลาดยิ่งเจริญเนี่ยก็คือคุณนฤมลกับคุณคนึงนิดแล้วนะคะ

ชื่อคุณไม่ปรากฏว่าคุณมีส่วนในการบริหารหรือคุณไปเป็นผู้ซื้อหุ้น

แต่ตอนนั้นคุณไปเซ็นร่วมกู้เงินมาแล้วไงต่อคะ
ก็ตกลงกันว่าอะเดี๋ยวพอทำการซื้อหุ้นเสร็จเรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เข้าไปบริหารเสร็จเขาก็จะคืนหุ้นจำนวนเจ็ดแสนกว่าหุ้น ให้กับผม

ครับ ที่ผ่านมาหนึ่งปีที่ผ่านมาผมก็เข้าไปนั่งบริหารด้วย
ที่บอกว่าเกิดต้นปีคือตั้งแต่คุณเข้าไปนั่งบริหารเหรอคะ ใช่

เรื่องมันเพิ่งเกิดขึ้นตอนไปนั่งบริหารร่วมเหรอคะ?

ตอนเข้าไปบริหารนี่มีใครเข้าไปบ้างคะ
ก็มีหลักๆก็มีคุณคุณอานฤมลคุณอาคนึงนิดนะครับแล้วก็รุ่นรุ่นผมรุ่นหลาน

แล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นคะจนมาจนมาเกี่ยวกับคดีความ
คือปัญหาคือจู่ๆ คุณอานฤมลเนี่ยครับ เอ่อ ตอนที่เรายังไม่ได้กลับเข้าไปเขาก็ คือเขาดีเขาเป็นคนดีครับ พูดแบบกับผม ดีมากทุกอย่าง
แต่พอกลับเข้าไปบริหารเขากลับเปลี่ยนใจไม่คืนให้ผม
ตอนปีห้าแปดเข้าไปบริหารมีคุณด้วยมีคุณอาด้วยนะคะแล้วก็รุ่นเดียวกันรุ่นหลานเนี่ยอีกอีก หลายคนครับครับ ครับ

แล้วคุณเริ่มที่บอกว่า
คุณทวงทวงตั้งแต่เมื่อไหร่คะ?
ก็ตั้งแต่กลับเข้าไปไม่นานนะฮะก็เริ่มคุยแล้ว
คือ ตอนที่ผมรู้ว่าเขาไม่คืนเนี่ย ผมไม่ได้รู้จากปากเขานะฮะ
ไม่ได้รู้จากปากคุณนฤมลคือผมรู้มาจากคุณคนึงนิด
จริงๆผมแอบได้ยินตอนที่เขาทะเลาะกันอยู่ในห้องประชุม
เรื่องว่าเขาไม่คืนให้ผมละเปลี่ยนใจ
คุณแทนทองได้ได้ถามจากคุณอาด้วยตัวเองไหมคะ
ก็ถามครับมีการพูดคุยแต่เขาก็เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่คืนนะฮะ
แล้วที่พูดนี่หมายถึงเฉพาะคุณนรมนเหรอคะ?

คุณอาคนึงนิดเขาคืนครับ เต็มใจคืน
แล้วจริงแล้วคุณได้พูดกับคุณอาท่านไหนด้วยตัวเองบ้างไหมคะ?
คุยทั้งคู่แหละครับเคยนั่งประชุมร่วมกันด้วย

คุณอาคนนึงนี่เขายืนยันที่จะคืนครับ
ก็ยังเป็นก็เขาก็ทะเลาะกันมาตลอดที่คุณอารมณ์เขาไม่ยอมคืน
ถ้าฟังจากคุณแทนทองคือคุณอาสองท่านเห็นไม่ตรงกัน

ลอยนะแต่คือกลุ่มของเหตุผลมันมีไหมคะที่แค่ว่าไม่ให้แล้วนะคะ
ก็เขาก็แค่อ้างว่าเขาแบบเออเขาแบบเปลี่ยนใจไม่ให้แล้ว
เขาบอกว่าที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรอย่างนู้นอย่างนี้
แต่ผมก็ยังงงเอ๊ะผมไม่ได้ช่วยอะไรตรงไหน
แต่ในข่าวมันมีบอกว่าคุณแทนทองถูกปลดออกจากการเป็นกรรมการ
ถูกต้องครับ ของการนั่งบริหารตลาดยิ่งเจริญด้วยใช่ไหมคะ
หกบริษัทถูกปลดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา

ใครใครเป็นคนปลดคะ
คุณอานรุมลเขาเรียกประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยฮะแล้วก็ สั่งปลดผมวันนั้น
อันไหนเกิดขึ้นก่อนกันคุณเช่นคุณโทษนะคะที่ฉันไม่ทราบว่าคุณโดนปลดเพราะอะไร
แต่ว่าการปลดเกิดขึ้นก่อนหรือคดีหรือการยังไงคะเรียงลำดับกันยังไงคะ

ครับเพราะมันตั้งแต่ต้นปีที่แล้วละ แล้วก็มายาวเรื่อยๆจนเมื่อวันที่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาผมยื่นฟ้อง อ่า

มีนาที่ผ่านมานะครับ ยื่นฟ้อง หลังจากที่ฟ้องไปแล้วเนี่ยประมาณเดือนนึงเนี่ยผมก็ถูกปลดออกจากตลาดเลย

แล้วตลอดทั้งปีห้าแปดมีความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นในแง่ของการบริหารไม่ตรงกันหรืออะไรไหมคะ
เรื่องเรื่องการบริหารไม่มีครับแต่คือถามว่าเรื่องตัวเนี้ยมีแต่เราก็ ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันเท่าไหร่ เพื่อเพื่อให้งานมันเดินหน้า
คุณมีหลักฐานเอกสารอะไรชัดเจนไหมคุณแทนทองว่าคุณมีส่วนในหุ้นที่คุณบอกว่าเป็นหุ้นของคุณพ่อ

แต่ว่าทนายความมายื่นว่าขอเลื่อน

คือสิ่งที่คุณต้องการตอนนี้มีอะไรบ้าง

ใช่ค่ะที่ทวงสิทธิ์ของตัวเองทั้งหมดมีอะไรบ้างคะ
ผมต้องการแค่หุ้นของคุณพ่อคืนเท่านั้นอย่างอื่นผมไม่ได้อยากได้เลย
ซึ่งหุ้นของคุณพ่อที่ ที่คุณอ้างว่าเป็นสิทธิ์ของคุณมีอะไรมีมีของบริษัทไหนบ้างมีจำนวนเท่าไหร่บ้างคะ
เอ่อ เจ็ดแสนกว่าหุ้นบริษัทสุพีธรรมวัฒนะ แล้วก็อีก สามพัน หุ้นบริษัทสุพีธรรมวัฒนะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แค่นี้ครับ อืม อืม

ซึ่ง หุ้นสองกลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้คุณมีสิทธิ์ในธุรกิจอะไรของธรรมวัฒนะบ้าง
ไม่มีอะไรครับ ไม่ไม่ได้มีปากเสียงอะไรเลย เพราะว่าถือว่าเป็นหุ้นเล็ก

เล็กครับ หุ้นเล็ก สิบเปอร์เซ็นต์เอง
มันเล็กอะครับมันเทียบเทียบกับพวกเขาไม่ได้เลย
โทษนะคะคือถ้าตีเป็นตัวเงินมันประมาณเท่าไหร่คะ

ทีนี้ในส่วนของจำนวนหุ้นเนี่ย
คือถ้าถามคุณคนึงนิดคุณบอกว่าคุณอาคนึงนิดไม่มีปัญหา
ตอนนี้ติดอยู่ที่คุณนรมนใช่ไหม
เพราะฉะนั้นบางส่วนคุณต้องได้คืนแล้วไหมคะ?
ใช่ครับแต่มันติดตรงที่คุณอานฤมลเขาไม่ยอมเซ็น

มีคุณนรุมน คุณคนึงนิดแล้วก็
คุณกัญจานิดา ตันติสุนทรเท่านี้ครับอืม

ดิฉันอาจจะขออนุญาตละลาบละล้วงบรรยากาศในครอบครัวหน่อยนะคะ
คือคนในครอบครัวท่านอื่นรู้ไหมว่ามีการทวงถามเรื่องนี้กันขึ้นมา

หมายถึงหมายถึงครอบครัวใหญ่นะคะ

โทษนะคะคือมันเกิดลักษณะแบบนี้ไหมเช่น
อาจจะมีบางท่านเห็นด้วยกับทางคุณอา
ท่านเห็นด้วยกับคุณคือมันเป็นลักษณะแบบนี้ไหม
เพราะว่าเราเคยเห็นข่าวของธรรมวัฒนะเนี่ยคืออาจจะแบ่งออกเป็นสองฝากชัดเจน
คือมันกลายเป็นบรรยากาศนี้กลับมาป่ะคะ?
ไม่เชิงครับเพราะว่าก็ยัง ไม่ไม่ได้แยกเป็นอะไรขนาดนั้น

เพราะว่าคุณผู้ชมคะที่เราขึ้นว่าเป็นภาคถัดมาของธรรมวัฒนะเนี่ย
เนื่องจากว่าเราก็ไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่คือพูดตรงไปตรงมานะนี่รุ่นหลานแล้วนั่นรุ่นที่สองนะคะของการสร้างอาณาจักรธรรมวัฒนะ
เดี๋ยวกลับมานะคะว่านี่คือรอบล่าสุดหรือเปล่า
สักครู่ค่ะ คุณผู้ชมที่เพิ่งเปิดมาชมนะคะเรากำลังคุยอยู่กับหนึ่งในคนในตระกูลธรรมวัฒนะนะคะ
ซึ่งเป็นตระกูลซึ่งถ้าใครตามข่าวก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่คู่กับตระกูลนี้คือข่าวเกี่ยวกับขออนุญาตเรียนใช้คำแบบนี้นะ
เหมือนกับการแย่งมรดกสมบัติกันมาตลอดคือข่าวจากคนนอกที่รับรู้เนี่ยนะคะเป็นแบบนั้นตลอด
แล้วก็มีข่าวความสูญเสียของคนในครอบครัวเนี่ยประกบมาด้วยตลอดเช่นเดียวกันนะคะ
คนในครอบครัวโดนทำร้ายโดนลอบทำร้ายจนกระทั่งเสียชีวิตหรือว่ามีเงื่อนปมต่างๆเนี่ยจำนวนมากมาเป็นระยะเป็นสิบปี
ทุกคนก็คิดว่าข่าวของตระกูลนี้น่าจะจบที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพราะว่าตอนนั้นมีการประนอมกันแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีการขายหุ้นกัน
แล้วก็สี่สิบกว่าคดีนะคะเกือบแตะห้าสิบคดีนะคะก็คงจบตรงนั้นหมดแล้วสิ้นแล้วเรียบร้อย
เพราะว่าตลาดยิ่งเจริญที่สะพานใหม่ดอนเมืองเนี่ยนะคะเป็นตลาดขนาดใหญ่และเป็นอาณาจักรที่ใหญ่มาก
เขาก็มักจะบอกกันนะคะว่าอาณาจักรเป็นหมื่นล้านอาณาจักรหมื่นล้านเนี่ย ทุกคนก็รู้ว่าทุกอย่างสงบแล้วเรียบร้อย
เพราะมีการขายหุ้นกันจากคุณปริญญาซึ่งเป็นผู้ที่บริหารเดิมให้กับคุณคนึงนิดและคุณนฤมลซึ่งเป็นชื่อสองท่านในข่าวว่าน่าจะเป็นคนที่เวลาเราจะถามอะไรคุยอะไรเกี่ยวกับตลาดยิ่งเจริญจะไปถามสองคนนี้
ร้องหุ้นที่บอกว่าเป็นสิทธิ์ของตัวเองคืนมาจากคุณอาคุณอาท่านหนึ่งไม่มีปัญหาแต่ติดอยู่ที่คุณอาอีกท่านหนึ่งอันนี้ทางนี้อ้างนะคะ
ปี ห้าเจ็ด ข่าวเหมือนจบแล้วเรียบร้อยเกือบห้าสิบคดีนะคะเคลียร์หมดแล้วก็ขายหุ้นกลับมาที่คุณบอกว่าจริงๆแล้วคุณอยู่ด้วยตลอด
ร่วมเซ็นกู้เพื่อเอาเงินไปจ่ายหุ้น
ตอนที่คุณอาปริญญาขายใช่ไหมคะ
แล้วก็เข้าไปบริหารตลาดตั้งแต่ต้นปี ห้าแปด

เรียนถามก่อนคุณไปทำท่าไหนคะ

ผมว่าเขาคงคุณอานรมนคงโกรธผมที่ผมไปฟ้องเขาอะครับ

ผมฟ้องวันที่ สิบแปด มีนาที่ผ่านมา
แล้วเขาปลดผมวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษาที่ผ่านมา
คือการคุยกันของคุณ

เข้าไปเริ่มต้นบริหารปีห้าแปดเลยใช่ไหม
คือก็เริ่มพูดถึงเรื่องนี้แต่ไหนแต่ ไรแล้วใช่ไหมคะใช่ ใช่
ตลอดเป็นปีมันไม่มีความที่มันไม่มีความเข้าใจกัน
หรือคิดไม่ตรงกันหรือไม่สำเร็จเลยเหรอคะ?

เฉพาะวันประชุมครับ

คุยคุยเรื่องงานก็ปกติครับ
โทษนะคะในธรรมวัฒนานี่ปกตินั่งทานข้าวกลางวัน
ซึ่งทำงานด้วยกันหรือว่าทานข้าวเย็นด้วยกันหรือเปล่าคะ

นั่นก็แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณคล้ายกับเอาล่ะคุณเป็นหลานแน่

ถ้าที่ฉันจะมองในแง่ร้ายเหมือนกับก็ไม่ได้สนิทสนมมาก

เวลาคุณทำงานคุณมีสิทธิ์ในการตัดสินใจในบริษัทแค่ไหนคะ

แต่ถึงยังไงก่อนจะตัดสินใจอะไรผมก็ต้องรายงานให้คุณอาทั้งสองท่านรู้ก่อน
คุณอานรมนแล้วก็คุณอาคนึงนิด
สองท่าน
โทษนะถ้าฉันมองอย่างคนที่อาวุโสกว่า คุณ
คุณแข็งคุณไม่ค่อยให้ความเคารพคุณ
เอาหัวแข็งอะหัวดื้อหัวแข็งท้าทายหรือเปล่าคะ?

ผมว่าไม่เลยนะคือมันมัน มันมีปัญหาเรื่องท่าทีนอกเหนือจากการคุยเรื่องหุ้นหรือเปล่า

แต่นี่การที่คุณเป็นรุ่นถัดมาแล้วฟ้องคุณอานี่คุณอาจจะโดนมองว่าไม่ธรรมดาก็ได้นะคะ
ก็ต้องยอมรับครับเพราะว่าผมก็ไม่มีที่พึ่งแล้วจะให้ทำยังไง
ได้ปรึกษาใครไหมคะก่อนที่จะตัดสินใจว่าต้องฟ้องแล้วอะค่ะ
มันเป็นการกลับมาก็มีมีปรึกษามีปรึกษาผู้ใหญ่บ้างครับ
ถ้าสมมุติเราย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมขออนุญาตนะคะเพราะว่าก็เป็นผู้สูญเสียนะ
ตอนนั้นที่คุณห้างทองเกิดเหตุขึ้นเนี่ยนะคะชีวิตคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในข่าวเลยนะ

แล้วคุณได้รู้เรื่องว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในบ้านรับรู้ตลอดไหมคะ

แต่รู้ว่าผู้ใหญ่ทะเลาะกันอันนี้ทราบ
ครับแล้ววันที่คุณพ่อผมเสียเนี่ยผมก็

ก็ไปรับแล้วก็บอกว่าพ่อไม่สบายมาก
ผมรู้เลยว่าพ่อผมเป็นคนที่จะไม่บอกใครถ้าเขาไม่สบาย

พอการเดียนผมมารับผมก็รู้แล้วว่าต้องเกิดอะไรขึ้น
พอกลับมาถึงเมืองไทยทุกคนมารับ
ผมใส่ชุดดำหมดผมรู้แล้วว่าเออมีอะไรแล้วล่ะ

อืมเข้าใจค่ะแต่ไม่มีใครบอกคุณ

คดีนี้ยาวมากนะคะคุณคงทราบเป็นคดียาวมาก
แล้วก็คดีแบบพลิกไปพลิกมาว่าตกลงสาเหตุมันเกิดจากอะไร
ความสัมพันธ์ของคนในบ้านนี่มันกลับมาผสานกันไหม?
ในมุมมองของคนชั้นหลานแล้วมันกลับมาประสานกันได้เหมือนเดิมไหม
หรือแม้กระทั่งถึงปี ห้าเจ็ด ก่อนคุณไปบริหารร่วมที่ตลาดตอนปี ห้าแปด
คุณรู้สึกว่ากลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมไหมคะ?
เริ่มแล้วครับตอนนั้นเริ่มดีขึ้น

คือพี่น้องเริ่มคุยกันเริ่มช่วยเหลือกัน
รุ่นหลานใกล้ชิดกันไหมคะ?
ก็ใกล้ชิดระดับหนึ่งครับแต่คือผมค่อนข้างจะ

แล้วก็พอกลับมาต่อโรงเรียนที่เมืองไทยเนี่ย
ผมก็ไปเรียนที่ภูเก็ตไปเรียนประจำอยู่
แล้วพอจบจากที่เนี่ยผมก็ออกไปต่างประเทศอีก
เพราะฉะนั้นชีวิตผมอยู่กรุงเทพนี่แทบจะน้อยมาก
ผมเพิ่งมาอยู่กรุงเทพเต็มๆตั้งแต่ปี
ว่าผมเรียนจบปีนั้นกลับมาไทย
จริงแล้วถ้าเราพูดถึงเฉพาะครอบครัวของคุณห้างทองเนี่ยนะคะ
เราจะได้ยินชื่อลูกสองคน นะคะอีกคนนึงคือคุณจังหวัด
ครับ นะคะคุณเองกับคุณจังหวัดเนี่ยได้ติดต่อกันไหมคะ

คือเป็นพี่น้องโทษนะคะคือคนละมารดา

แต่ว่าไม่ได้มีความห่างเหินอะไรกันใช่ไหม?
มีช่วงหนึ่งเหมือนห่างเหินครับแต่ตอนนี้โอเคแล้ว

ติดต่อกันอยู่ครับเพิ่งเจอกันเมื่อเดือนที่แล้ว
คุณจังหวัดเขารู้เรื่องไหมว่าคุณมาฟ้องมาฟ้องอะไรเนี่ย

คุณแทนทองคิดว่าแค่ไหนที่จะมีการถอนฟ้อง
หรือคุณคิดว่าสงสัยต้องสู้กันจนจบคดีคะ?
ผมยังไม่ทราบเลยฮะปล่อยปล่อยไปตามครรลองมันก่อน

แล้วก็อย่างที่คุณบอกคุณแทบจะไม่อยู่กรุงเทพนะคะ
แต่การที่คุณก้าวออกมาแล้วฟ้อง

คุณรู้ใช่ไหมว่าสปอร์ตไลท์มันจะจับมาที่ตระกูลนี้
หรือแม้กระทั่งขออนุญาตใช้คำแบบนี้ค่ะ
คือคู่เผชิญหน้าล่าสุดคือคุณกับคุณอา

แล้วมันจะทำให้บรรยากาศในครอบครัวโทษนะคะ

ทำให้บรรยากาศในครอบครัวมันกลับมาตึงอีกครั้งหรือเปล่า
มันก็ก็ต้องมีบ้างแหละครับ

ก็ต้องทำใจว่าเรื่องมันเกิดอย่างนี้
คุณได้ปรึกษาใครเป็นหลักไหมคะที่จะสู้คดีกับคุณ อาของ ตัวเอง?มีมีผู้ใหญ่ครับ
มีผู้ใหญ่หลายท่านที่ปรึกษา ครับ
คนในครอบครัวมีใครแย้งไหมคะว่าอย่าเลย

ผมแค่ขอความถูกต้องนะครับ

ได้ให้ใครในครอบครัวเป็นผู้ประสาน
คนช่วยพูดช่วยไกล่เกลี่ยให้ไหมคะ?

ก็คุณอานรุมลไอ้คุณอาคนึงนิดเนี่ยก็คุยกับคุณอานฤมล

คุณกับ คุณอายังเป็นอาหลานได้เหมือนเดิมไหมคะ?

คุณคุยกับคุณอาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่คะ

คุยในที่ประชุมแค่คุยเรื่องงานนิดๆหน่อยๆ

ครับหลังจากที่ผมฟ้องไปผมยังไปนั่งทำงานอยู่ครับ

เอางี้ค่ะที่ฉันต้องถามจากที่หลังจากที่คุณถูกปลดแล้ว

เราต้องเราต้องประสานไปอีกทางด้านหนึ่งนะคะ

ทราบว่าวันนี้คุณแทนทองมาออกแล้วมาพูดเรื่องนี้
แล้วก็เราได้รับการตอบรับนะคะว่าพรุ่งนี้

วันนี้ขอบคุณมากคุณแทนทองที่มาร่วมรายการกับเราขอบคุณค่ะ

คุณผู้ชมตามได้นะคะวันพรุ่งนี้นะคะอีกฝั่งหนึ่งจะมาพูดว่า
ในมุมของเขาและหลักฐานพยานของเขานั้นเขามองว่าคดีนี้เป็นอย่างไรนะคะ
อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะสามท่านรออยู่นะคะ